รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไป
ความอัศจรรย์นะครับ หกสิบ นาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับท่านผู้ชมฮะรายการของเราในค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมลองคิดตามเราไปแล้วคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้เรื่องราวไม่เชื่ออย่ารบหลู่ของเราในวันนี้
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณอาสาสมัครกู้ภัยฮะ
เขาบอกว่าเฮียนตั้งแต่คืนแรกที่เสียชีวิตเลยพี่
เรียกว่าเฮียนถึงขนาดที่ว่าวิญญาณของกู้ภัยท่านนี้
ได้มาปรากฏในงานศพของตัวเอง
ที่สำคัญฮะวิญญาณของผู้ตายได้ไปหาคนใกล้ชิดสนิทสนมตามที่ต่าง
หนึ่งในนั้นคือแขกรับเชิญของเราที่วิญญาณไปหาถึงกองถ่ายเลยพี่
และที่สำคัญระยะเวลาเกือบสี่ปีแล้วฮะ ครับ
คนใกล้ชิดและครอบครัวของเขา
ยังเชื่อว่าดวงวิญญาณเนี่ยยังวนเวียนอยู่ในบ้านไม่ไปไหนเลยฮะ

เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับ
ต้องเชิญพวกเขาออกมาร่วมมูกับเราเลยนะครับ
ขอต้อนรับนะครับคุณแม่บุญจงนะครับ
น้องดาและคุณจักรบุ๋มครับ
อย่าลบหลู่ เอาละครับตอนนี้นะฮะเรานั่งอยู่แล้วนะครับ
กับคุณจักรบุ๋มนะครับน้องดานะครับแล้วก็คุณแม่นะครับ

ทางฝั่งคุณพระดำเป็นน้องสาว ผู้เสียชีวิตนะฮะ น้องสาวแล้วก็

คนที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่าอะไรจ๊ะ

แต่ละท่านคุณแม่น้องสาว

เป็นเพื่อนรุ่นน้องที่ทำงานอยู่ในกู้ภัยด้วยกัน

โอเคคุณหมีนี่เป็นอาสาสมัครของร่วมกตัญญู

ตอนที่คุณหมียังมีชีวิตอยู่เขาทำงานที่ไหน
แล้วก็เห็นคุณแม่บอกเขากลับบ้านดึกตลอดเลยเหรอฮะ จ้า
ไปทำงานกู้ภัยนี่จะกลับตลอด

ของช่วงหลังนี้จะอยู่กับบินจ้ะ
คุณบินบรรลือฤทธิ์ อยู่บริษัทบินบรรลือฤทธิ์บินบูม

คือเขาจะเป็นคนที่ดูแลพี่ท็อปบินบรือ
ฤทธิ์ แล้วก็ดูแลภาพรวมของของบริษัทบินบูมก็คือคอยประสานงานคอยนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ครับ ฮะ

เรียกว่าเป็นคนสนิทดีกว่าครับสนิทมาก
คือในช่วงที่พี่ท็อปออกไปช่วยเหลือคนแก่ผู้ทุพพลภาพอะไรพวกเนี้ย

จริงคุณหมีเนี่ยเริ่มมาเป็นอาสาได้ยังไงฮะ
เขาชอบตั้งแต่เขาเรียนหนังสืออยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่เรียนมัธยม

จิตใจโดยรวมของคุณหมีเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญมาก

เจอคน แก่เจอ เด็กก็จะ ช่วยเหลือตลอด ช่วย พระ ช่วยอะไร อย่างงี้

ดูแลให้ทานให้อะไรกันไปถูกไหมฮะ

ก็คือถ้ามาสนิทจริงๆเนี่ยก็คือช่วงหลังๆเนี่ย อุบัติภัยที่มันเกิดขึ้นในบ้านเรามันบ่อยมาก
แล้วเราก็จะเจอกันตามงานใหญ่ๆ อย่างตึกถล่มอย่างสึนามิอย่างล่าสุดก็จะเป็นน้ำท่วม
คือช่วงนั้นเราจะเจอกันเกือบทุกวันก็จะคุกคีกินนอนกันตลอดเวลา
ช่วงนั้นเกิดจะเป็นสนิทกันมากเลย
คุณจักรบุ๋มฮะแน่นอนว่าวันนี้พี่หมีไม่ได้อยู่แล้ว ครับ
ก่อนที่เขาจะไปคุณมีรางสังหรณ์หรือมีเหตุอะไรบอกก่อนหรือเปล่า
ปกติบุคลิกพี่หมีเนี่ยเขาจะเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยพูดนะครับ
เป็นคนที่แบบว่าไม่เคยบ่นไม่เคย อะไรก็แล้วแต่ทำทุกอย่าง
แล้วก็จะยืนคอยดูแลอยู่ข้างหลังคอยหยิบคอยจับคอยประคองคอยช่วย
เหมือนเป็นพี่เลี้ยงอะครับ คือนั่นคือบุคลิกที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจ
เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ว่าเขาไม่ได้ทำเพราะความถ้าภาษาผมก็เรียกว่าตอแหลแล้วกันเนาะ เขาทำออกมาจากใจ อืม เหมือนที่คุณหนุ่มทำ เหรอ ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่ เคยรางสังหรณ์มีไหม ลางสังหรณ์คือช่วงที่อยู่สุโขทัยเนี่ยตอนที่เขื่อนเขาบอกว่าเขื่อนตรงแม่น้ำในสุโขทัยเขา แตกแล้วก็น้ำท่วมเมืองสุโขทัยทั้งเมืองก็ไปอยู่ที่สุโขทัยกัน ฮะ ครับ
ปกติพี่หมีก็เป็นคนนิ่งอยู่แล้วแต่ในช่วงนั้นมันนิ่งผิดปกติอะ
ทำไม นิ่งๆซึมซึมก้มหน้าไม่ไม่ คุณคุณเจอเขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิตกี่วัน
ประมาณเจ็ดวันแปดวันมั้งประมาณนะ จะนิ่ง ใช่ใช่ ตอนนั้นเขาจะนิ่งมาก ผิดสังเกต คุณแม่ มีไหมลางสังหรณ์อะคุณแม่ก่อน เขาไม่มีลางสังหรณ์อะไรบอก คุณแม่กับน้องล่ะฮะ ไม่มี ก็ไป
อ๋อแม่เจอกลางคืนและเช้าก็ไปเสีย

ตอนเลิกงานค่ะพวกดาจะเลิกงานประมาณตี

ก็พอเลิกงานก็จะจับกลุ่มเมาส์มอยทานส้มตำกัน

อ่า รู้สึกจะนั่งกันสี่คนมั้งค่ะ
ได้กลิ่น พวงมาลัยกลิ่นน้ำอบ
อันนี้คือคืนก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเลย เช้า

ก่อนสว่างตีห้าหรือหกโมงเนี่ยค่ะ

พอทานส้มตำกันเสร็จก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ก็กลับกลับห้องพักกลับอพาร์ทเมนต์
แล้วเป็นไงขนาดแบบว่าแปดเก้าโมงแล้วก็ยังไม่ไม่ง่วง
ทำไมถึงนอนไม่หลับนอนยังไงก็นอนไม่หลับ
พอประมาณสักสิบโมง ข้างบ้านโทรมาบอกว่า

เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นที่เขา เสียชีวิตเพราะอะไร ที่พี่หมี
เขาจะไปหาพี่ท็อป นัดกันที่บริษัทบิงบูม ใช่กำลังจะไป ทำงาน ใช่
คือนัดกันว่าจะไปช่วยจะไปช่วยคนเคสหนึ่ง
พี่หมีก็จะขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านไปนะพระรามสาม อืม
เพื่อจะไปบริษัทบินบูมซึ่งอยู่บางพี
นะครับในระหว่างนั้นก็ รถติดแหละ
ก็มีสิบรถพ่วงอยู่ด้านหน้า
พี่หมีก็ขับมอไซค์ไปจอดท้ายรถพ่วง
แล้วก็มีรถพ่วงอีกคันซึ่งไม่ได้เบรกเลย
ก็เข้ามาชนพี่หมีจากด้านหลัง ฮะ อัด ก๊อปปี้อะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ แซน ก๊อปปี้เลยเหรอ กำลังจะไปหาพี่บิน ใช่ค่ะ ใช่ กำลังจะไปหาพี่
จอดอยู่หลังรถพ่วง รถพ่วงอีกคันหนึ่งขับมาชน ใช่
คือขอโทษนะฮะเรียกว่าเสียชีวิตคาที่เลย
กระทันหันแล้วก็คาที่แบบไม่รู้ตัวด้วย

พี่หมีไปแบบไม่รู้ตัวเพราะ ตอนที่ดูกล้อง
คือเขาไม่ได้มีท่าทีแบบหันซ้ายหันขวาเลยเลย
กล้องมีภาพมี ภาพวงจรปิดด้วยคือ มีเนี่ย ที่เราดู คือภาพวงจรปิด
คือเห็นว่าไม่มีที่ท่าทีแบบอะไรเลย

แต่เห็นบอกว่าเราด้วยด้วยแรงชนในวันนั้นเนี่ย
รองเท้าคุณหมีเนี่ยหลุดหายไปข้างหนึ่ง

ตอนดามีรูปกับตำรวจก็อยู่ใกล้ๆตัวนะคะ
แต่หลุดอยู่ใกล้ตัวแต่รองเท้าน่ะหลุดไปแน่นอน
ถ้าที่จริงมันจะหลุดมันก็น่าจะหลุดสองข้าง ข้างเดียว

สาเหตุของการเสียชีวิตคุณหมอชนสูตรว่าอะไรฮะ
ก็กระดูกหักหมดเลยแล้วก็ทิ้มอวัยวะสำคัญ
ร่างของคุณหมีถูกส่งไปอยู่ที่วัดไหนฮะ

ซึ่งเป็นวัดที่คุณหมีชอบไปมาก

ไปทุกวัน ทุกวันแวะหาหลวงพ่อทุกวัน
เขามีหลวงพ่อองค์หนึ่งเขาจะเรียกเป็นพ่ออยู่ที่นั่นหลวงตาแก่ หลวง

ประจำวันที่จะไปเสียเขาก็แวะไปก่อนแล้ว

ทีนี้ได้มีการไปอัญเชิญดวงวิญญาณที่เกิดเหตุบ้างไหมฮะหลังจากที่

อย่าหาอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะอย่างนี้ถ้าสมมติตามโบราณโบราณเขาจะเรียกว่าตายโหง
แต่นี่เฮียนตั้งแต่วันแรกเลย ตั้งแต่เริ่มรดน้ำศพเลย
มีคนเนี่ยโอเคละฮะเป็นการอะไรครั้งสุดท้ายอยากจะเก็บภาพ
ภาพไว้ครั้งสุดท้าย ก็จะมีการถ่ายรูปกัน อืม
ปรากฏว่าที่เราเคยได้ยินว่าภาพถ่ายติดวิญญาณ
เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่รดน้ำศพเลย วันแรก อันนี้เชื่อเลยนะ วันแรกเลย
แบบสนิทใจเพราะคนถ่ายในเพื่อนผมเอง ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มือถือ อืม
ซึ่งเวลาที่เราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอ่าหนึ่งสองสามแชะเอา
รูปนะการเสียแชะจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะมีสองรูป
รูปที่หนึ่งไม่มีขาแต่พอแชะที่สอง มีขาปริศนาโผล่มาใต้รูป

เห็นไหมฮะบริเวณนี้นี่นะครับ

ก็จะมีขาคนยืนอยู่ ไม่มีตัว
แล้วที่สังเกตดีๆรองเท้าข้างหายไป

ก็คือตรงกับเมื่อกี้ที่บอกว่ารองเท้าเนี่ยหลุด

แม่ใช่ชุดที่ลูกลูกแม่ใส่ออกไปวันที่เกิดเหตุป่ะ

ครั้งแรกที่แม่เห็นรูปนี้ แม่คิดว่าวิญญาณลูกแม่กลับมาป่ะ
แม่คิดว่าเขาไม่ได้ไปไหนเพราะเขาไม่รู้ยังไม่รู้ตัว

ใช่พี่นี่คือรูปร่างเขา

มากกว่าล้านผมฟันธงเลยพี่
ถ้าพูดถึงเรื่องพี่หมี ในกรณีภาพถ่ายติดวิญญาณ
ก็วันนั้นมีไปรดน้ำศพ

หนึ่งในน้องคนสนิทกับพี่หมีที่อยู่กันมานาน
ก็ไปถ่ายด้วยความที่ตอนนั้นใช้ iPhone

แล้วน้องอะให้น้องกดถ่ายให้

เห็นว่าลูกที่สองจะติดขามา
ซึ่งผมก็ส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเป็นพี่หมี ที่เขายังไม่ไปไหน
คนในงานได้เห็นรูปของผมก็ต่างก็ตื่นตกใจ ว่า พี่หมีมาให้เห็น
แล้วหลังจากนั้นถามว่ามีใครเจอพี่หมีไหม
ก็เจอนะ แต่ผมส่วนตัวผมอะไม่เจอแต่ยังเชื่อว่าพี่เขาอะยังไม่ได้ไปไหน

เห็นบอกว่านอกเหนือจากที่มาปรากฏร่างแบบนี้ในวันแรกแล้วเนี่ย
ตัวคุณหมีเองเนี่ยยังมีความเฮี้ยนในการไปตามหารองเท้าของเขา